คุณผู้ชมฮะมาดูอุบัติเหตุนี้ครับ
กระบะชนคนข้ามถนนจนเสียชีวิตนะฮะ
จริงจุดเกิดเหตุอยู่ห่างจากทางม้าลายแค่สิบเมตรเองคุณ
เออนะฮะเจ้าหน้าที่กู้ชีพเร่งปั๊มหัวใจ
เพื่อจะช่วยชีวิตนายวิชาญอนันต์ศักดิ์วงอายุห้าสิบห้าปีนะครับ
ซึ่งถูกกระบะชนนี่ปั๊มกันใหญ่แต่ปั๊มไม่เป็นผลนะครับ
เพราะว่านายวิชาเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ตามลำตัวนี่มีแผลถลอกหลายแห่งแล้วก็แผลแตกที่ศีรษะ
อันนี้เป็นจุดสำคัญเลยแขนขวาหักนะครับ
จุดเกิดเหตุอยู่ตรงถนนเทพารักษ์กิโลเมตรที่ สิบเอ็ด
ตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เป็นถนนสามเลนที่สำคัญนี่แหละฮะ
ห่างจากทางม้าลายประมาณแค่สิบเมตร
มีไฟฟ้าส่องสว่างนะคุณนะ
ใกล้กันพบรถกระบะอิซูซูแคปสีบรอนเงิน
ด้านขวาสภาพไฟหน้าด้านขวาแตกนะครับ
ฝากระโปรงยุบมีนายวิวัฒนาชัยอุทิยา
อายุห้าสิบหกปีเป็นคนขับก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนฮะนี่
คนนี้ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่นะครับ
คนขับกระบะเปิดเผยว่าผมเองขับรถออกมา
ออกมาขับในเลนกลางโดยมีรถอีกคันวิ่งมาเลนขวาสุด

พอมาถึงที่เกิดเหตุรถเลนขวาเนี่ยชนคนข้ามถนนแล้วทีนี้กระเด็นมาใส่รถของผมผมเนี่ยเบรกไม่ทันก็เลยชนร่างเขาอีกที

ตำรวจสพบางแก้วตรวจสอบเก็บหลักฐานที่เกิดเหตุนะครับ
ทีนี้ก็ต้องตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดใช่ไหมคุณ
เพราะว่าคนขับรถกระบะเขากล่าวอ้างว่ามีรถอีกคันชนก่อนแล้ว
และร่างของผู้บาดเจ็บตอนแรกกระเด็นมา
ถูกรถกระบะของเขาชนจนเสียชีวิตอีกทีนะฮะ
อันนี้ก็ต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ส่วนผู้เสียชีวิตนำส่งโรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนริบดิน

หลายคนวิพากษ์วิจารณ์เหตุนี้นะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนตายไม่ได้ข้ามตรงทางม้าลายหรือเปล่า
หรือสองจุดตรงนี้มันก็ใกล้นะใกล้ทางม้าลาย
แต่ว่ารถที่มาเนี่ยทำไมไม่ชะลอรถนะฮะ
อันนี้เป็นประเด็นที่ตำรวจต้องสืบสวนสอบสวนต่อไปนะครับ